เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
นายเทพศักดิ์ ถิตรักษา ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง

ได้ร่วมเปิดโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศ
เป็นสายไฟฟ้าใต้ดินถนนนานาเหนือ กินระยะทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร
นับตั้งแต่แยกนานาไปจนถึงสะพานข้ามคลองแสนแสบ
โครงการนี้เนี่ยยาวทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร

เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการจ่ายไฟ

แล้วก็ผลพลอยได้ก็คือว่าจะทำให้ภูมิทัศน์สวยขึ้นนะครับ
เพราะว่าเราจะรื้อถอนเสาสายออกทั้งหมดเลย
รวมทั้งสายสื่อสารด้วยนะครับ
สำหรับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นการไฟฟ้านครหลวงชี้แจงว่า
การก่อสร้างจะเป็นเพียงระยะสั้น
มีการควบคุมความปลอดภัยให้เป็นไปตามมาตรฐาน
และหลังจากโครงการแล้วเสร็จในเดือนธันวาคม
จะมีการคืนสภาพผิวจราจรให้มีความสมบูรณ์และสวยงาม